ต่อกันที่ฟุตซอลทีมชาติไทยทั้งประเภทชายและประเภทหญิง
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะคะ มีหลายๆทัวร์นาเมนต์ให้ลงแข่งขันค่ะ
ซึ่งบิ๊กปอมนายอดีศักดิเบนจสิริวัลก็ตั้งเป้าหมายนะคะ
ว่าจะพาโต๊ะเล็กทีมชาติไทยก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียให้ได้

ค่ะ ทีมตัวเล็กฟุตซอลทีมชาติไทยในปี สองพันสิบเจ็ด นี้มีหลายภารกิจสำคัญ
เริ่มตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ในฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน
ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้
นอกจากจะเป็นการป้องกันแชมป์และไล่ลาแชมป์สมัยที่ สิบสอง
รายการนี้จะได้เห็นนักเตะดาวรุ่งหน้าใหม่
ที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองในการขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ของวงการฟุตซอลไทยในอนาคต

นั่นคือการแข่งขันฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย
และประเทศไทยได้รับความไว้วางใจจาก เอ เอฟ ซี
ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมนี้
ส่วนอีกหนึ่งรายการที่กลับมาแข่งขันในปีนี้
นั่นคือการแข่งขันกีฬาซีเกมที่มาเลเซีย
ทีมโต๊ะเล็กไทยทั้งชายและหญิง
มีเป้าหมายเดียวคือการคว้าเหรียญทองให้ได้

นั่นคือการคว้าเหรียญทองให้ได้
Time that Thailand national team doesn't play uh, final, so it's, this is the right moment. ส่วนอีกรายการสำคัญในปีนี้นั่นคือ
เป้าหมายสูงสุดในการก้าวมาเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชีย นั่นคือการแข่งขัน Asian Indoor Martial Arts Games สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศเติร์กเมนิสถานในเดือนกันยายน รายการนี้
ได้รับรองจัดการแข่งขันเปรียบเสมือนเป็นการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียเพราะบรรดา
ไปด้วยนะซึ่งผมคิดว่า เท่าที่ผ่านมาเนี่ย

ซึ่งก็จะมีทีมอย่างอิหร่าน ญี่ปุ่น
ก็เป็นก้างขวางคอชิ้นสำคัญของเราอยู่แล้ว
แล้วก็จะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เช่นเดียวกัน
ก็คือถ้าเราได้แชมป์เอเชีย
วงการฟุตซอลไทยปีนี้จะเป็นปีทองหรือไม่

และให้กำลังใจทีมโต๊ะเล็กไทยเหมือนเดิม
เพื่อให้ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยทุกชุด

และสร้างความสุขให้กับคนไทยได้เหมือนปีที่ผ่านมา
และการประเดิมศักราชใหม่นี้

ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้
แฟนกีฬาชาวไทยและแฟนไทยรัฐทีวีห้ามพลาด
ที่จะส่งเสียงเชียร์ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวี
ร่วมเป็นกำลังใจประเดิมคว้าแชมป์อาเซียนให้สำเร็จ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน